จริงช่วงนี้นะพอคุณพิธามีเวลาว่างนิดนึงเนี่ย
ต้องให้กับผู้หญิงคนนี้จริงค่ะ

เมื่อวานค่ะพาไปกระโดดเบาส์กัน
พาไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าได้ลงในโซเชียลนี่
คุณพ่อกับคุณลูกเนี่ยนะคะโพสต์ภาพนั่งอยู่กับน้องพี่พิมนะ
แล้วดูสิไปเล่นบาวส์คือกระโดดแคมโพลีนขนาดใหญ่อะค่ะ
ถ่ายอะ ใครถ่ายอะ เออ เออพนักงาน
เขาก็มีนะดอมพนักงานเออ หรือใช้กล้องวงจรปิดเอา
ไม่น่าจะใช่นะแต่คนก็ไปโฟกัสเนี่ยคนถ่ายใครถ่ายให้
แต่ดูน้องพี่พิมมีความสุขมากเลยคุณผู้ชมค่ะไปปล่อยพลังกัน
แล้วในไอจีเนี่ยของคุณพิธาเขียนเอาไว้ว่า
พิมห่วงสุขภาพพ่อบังคับให้ออกกำลังกายบ้าง

แล้วแหมแต่ภาพออกมาก็ดูสนุกอะนะคะ
มีช็อตที่อะไรนะหันหลังโยนลูกบอลลงห่วง
แล้วแบบเนี่ย จังหวะแบบหันหลังโยนแล้วแบบน้องพี่พิมกรี๊ดดังมากอะโอ้โ ห
แล้วนี่คือดีใจมาก มีคอมเมนต์มีคนนึงไปคอมเมนต์เอ๊ะ
คนที่ไปคอมเมนต์บอกว่า ให้พี่พิมมาบังคับแม่บ้างค่ะ
แล้วคนที่ไปคอมเมนต์คือคุณต่าย เอ อแต่คนเขาก็แบบชอบนะ อื ม
บอกว่าคุณตายคุณพิธาคือทำหน้าที่พ่อแม่
ให้ความรักกับน้องพี่พิมเต็มที่นะคะครับ